ซึ่งหวานใจเนี่ยเป็นอดีตนักร้องดังย่านลาดพร้าว
เขาว่าแบบนี้ คือหัว ไม่รู้เลย

มันก็เลยไปตกที่สาวพลอยสาวพลอยเขาจะตอบคำถาม
กับประเด็นที่เกิดขึ้นนี้ว่ายังไงไปฟังค่ะ
ออกอาการงงเลยทีเดียวสำหรับพลอยหอวัง
หลังโดนเอี่ยวประเด็นข่าวเมาส์ว่าน้องสาวนางเอกร้อยล้าน
ยกพวกรุมทำร้ายร่างกายนางแบบสาวที่เป็นกิ๊กอดีตนักร้องย่านลาดพร้าว
จนทำเอาชาวเน็ตต่างฟันธงว่าน่าจะเป็นคู่ของพลอยหอวัง
และหวานใจมาสเนี๊ยบทิศกาชัย
ล่าสุดสาวพลอยก็ได้เคลียร์ประเด็นนี้แบบขำๆว่า
ได้ทราบข่าวนี้จากผู้จัดการส่วนตัว
พร้อมชี้แจงว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าว

ความสัมพันธ์กับหวานใจไฮโซยังดีเหมือนเดิม
ส่วนถ้าจะต้องไปตบตีหรือมีปัญหากับใคร

สาวร่างเล็กแบบเธอคงทำร้ายใครไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่รู้เรื่องจริงๆรู้แค่ตอนที่พี่หวานเจี๊ยบเอา อันนี้มาให้ดูแค่นั้นเลยค่ะแต่ คือมันมันมีตัวละครเยอะมากจนพลอยไม่รู้ว่ามันอะไร
กันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ไม่ไม่รู้ว่าเขาไปเอาเรื่องมา
คงไม่กล้าไปตบตีใคร ดีกว่าเราควรเราถ้าถ้าแบบ เคสที่น่าเกลียด

แล้ววิ่งหนี มากกว่า พี่คิดสภาพ

ออกมา มันก็ใกล้เคียงกับตัวพลอยมาก
เขาก็เลยก็อาจจะเป็นไปได้มั้ง
แต่ฝั่งเราเขาบอกว่าไม่ก็ไม่ก็จบ